คุณผู้ชมคงจะได้ติดตามข่าวนะคะว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของเหตุโคลนถล่มที่จังหวัดน่าน
เมื่อวานนี้เพิ่งเกิดเหตุดินสไลด์ที่ทางขึ้นภูชีฟ้าค่ะ
ปัญหาทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็เป็นปัญหาเดียวกันก็คือมีปริมาณฝนที่สะสมค่อนข้างมาก
ก็เลยทำให้ดินนั้นไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้
แนวทางในการแก้ไขเรื่องนี้ระยะยาวนะคะ จะทำอย่างไรภาครัฐมีแผนอย่างไรบ้าง
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
นี่คือเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติล่าสุดที่เกิดขึ้นกับชาวไทยภูเขา
ในเขตอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ถูกบันทึกได้จากนายลักษณ์ภาระจำอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเขาก็คือเจ้าของร้านขายกาแฟร้านนี้
ที่กำลังค่อยถูกธรรมชาติกลืนกินไปต่อหน้าต่อตา
โดยนายลักษณ์อ้างว่าได้ทำใจไว้อยู่แล้ว
สักวันร้านของเขาจะต้องพังทลายด้วยน้ำมือภัยธรรมชาติ

เคยเป็นทานน้ำไหลของยอดภูชีฟ้า

จุดนี้จะเกิดปัญหาดินซุดปีละ หนึ่งถึงสอง ฟุต

หากปีไหนฝนตกหนักติดต่อกัน
ก็จะเกิดการยุบตัวอย่างรุนแรง

แล้วต่อไปต่อไปมันก็ซุดประมาณศอกหนึ่ง
แต่ปีที่แล้วเนี่ยหนักที่สุดคือสองเมตร

น้ำใต้บ้านเราตรงนี้ครับ
ทั้งหมดจะมีน้ำออกทุกที่เลย
หลายจุดครับแนวตั้งแต่บ้านฮวกมาถึงผาตั้งอะ

หลายที่นะครับผมที่ซุดตัวลงเป็นส่วนตัวนี้มาก

นี่จึงเป็นมาตรการใหม่ให้กรมทางหลวงชนบท
กรมอุทยานจัดระเบียบเพื่อดูแลความปลอดภัย
โดยเฉพาะเรื่องของระเบียบต่าง
ของการก่อสร้างอาคารที่ในวันข้างหน้า
อาจจะต้องมีนักโยธาเข้าสำรวจโครงสร้าง
ให้เป็นไปตามแบบของพรบควบคุมอาคาร
ส่วนกรมอุทยานในฐานะผู้ปกครองพื้นที่
ก็เตรียมตรวจสอบอาคารโดยรอบภูชีฟ้าทั้งหมด
เพื่อจัดระเบียบเรื่องเอกสารสิทธิ์
และกันไม่ให้ใครบุกรุกพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ทำกิน
หลังจาก ปีสี่สิบมาเนี่ย
หลังจากปีศูนย์มาเนื่องจากทางภูชีฟ้านี่เริ่ม

ก็ก่อนหน้านั้นราศดรที่ที่เป็นรอสออยู่ที่นี่ก็
ก็ย้ายตัวเองลงไปอยู่ข้างล่างหมดนะครับ
แล้วก็ผู้ที่ขึ้นมาอยู่ก็ส่วนมากจะเป็น
จะเป็นบุคคลที่ไม่ใช่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิที่แท้จริงนะครับ
ดังนั้นผมก็ยังเป็นห่วงตรงนี้ว่า
หน่วยงานของรัฐทุกหน่วยนะครับ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องหาทางแก้ไขปรับปรุงตรงนี้นะครับ
เมื่อทีมข่าวสืบสาวลงไปก็พบว่า
ปัญหาที่ดินบนผืนป่านี้

ที่ตอนนั้นกลมทางหลวงแบ่งพื้นที่ทำกินให้ชาวเขา
และตั้งจุดนี้เป็นเขตควบคุมพิเศษ
จึงทำให้ไม่มีใครมีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน

ตอนนี้เราก็กำลังคุยกับคณะกรรมการหรือว่าหน่วยงาน
โฉนดชุมชนอะไรพวกนี้ครับผม
เพราะตรงนี้เป็นที่ดอยนะครับไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้
ที่ผมเข้ามาตรงนี้ที่มาได้เนี่ย
มันไม่ใช่ผมเข้ามาโดยคนเดียวนะครับ
ผมเข้ามาเพื่อความมั่นคงของการพมพนะครับสมัยนั้น

ต่อต่อมาก็มีประชากรเพิ่มขึ้นมาอยู่มาอะไรกัน
เราก็รับมาเป็นลูกบ้านเราก็มาช่วยกันทำมาหากิน
เพราะว่าพี่น้องมงคลบนดอยนี่เขาจะไม่มีที่ทำกิน

ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าที่เราเข้ามาเนี่ย
เราไม่ได้เข้ามาที่ไม่ถูกต้องนะแต่ถูกต้องจริง

ให้ชาวบ้านสามารถอยู่ร่วมกับผืนป่าได้อย่างยั่งยืน ทางกรมอุทยานแห่งชาติยืนยัน เตรียมที่จะนำปัญหานี้เข้าที่ประชุมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อแก้ปัญหาที่ยืดเยื้อมานานหลายชั่วอายุคน
ส่วนการซ่อมแซมจุดดินสไลด์ยุบตัวจนเป็นหลุมดำ
จะต้องหารือกับนักธรณีวิทยาและกรมโยธา
โดยมีกรอบเวลาทำงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับจากนี้
เพื่อสร้างถนนให้กลับมาคงเดิมและมีความแข็งแรง
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะหลั่งไหลมาช่วงฤดูหนาว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน